มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ดิฉัน

เรื่องเกี่ยวกับการที่ตำรวจจังหวัดนครศรีธรรมราช
พยายามที่จะซักซ้อมเหตุการณ์เผชิญเหตุ

เป็นเหตุการณ์ที่มีชายคลุ้มคลั่งใช้มีด

แต่ว่าเป็นการพูดคุยแล้วไม่สำเร็จนะคะ

จนต้องนิมนต์พระมาสวดมนต์
อยากจะให้คนร้ายจำลอง

แต่ว่าประชาชนที่อยู่รอบไม่เข้าใจ

นึกว่าเรื่องจริงพยายามรุมประชาธรรมไปอีก

เกิดเหตุคนร้ายใช้มีดจี้คอหญิงสาวเป็นตัวประกัน

ข้างจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากนั้นได้ลากเหยื่อเข้าไปอยู่ภายในศาลาประดูหก
พร้อมส่งเสียงตะโกนห้ามผู้ใดเข้าใกล้
เดือดร้อนถึงพันตำรวจโทคมสรรพฤษวานิช
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
ต้องนำลูกน้องแทบยกโรงพัก

ให้ยอมวางมีดและปล่อยหญิงสาวไป
แต่คนร้ายไม่ยอมแถมยังเรียกร้องขอน้ำดื่ม

ไม่เช่นนั้นจะเชื่อดคอหญิงสาวทิ้งทันที
สถานการณ์เริ่มตรึงเครียดขึ้นเรื่อย
เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ใจกลางเมือง
ทำให้ไทยมุงนับร้อยแตกตื่นแห่ไปดูเหตุการณ์
จนตำรวจต้องใช้เชือกกั้นรอบบริเวณศาลาประดูหก
และขอร้องบรรดาไทยมุงให้ถอยห่าง
เกรงคนร้ายจะเครียดจนคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวประกัน
สุดท้ายต้องไปนิมนต์พระประหลัดเกษมเขมจิตโต
พระเกจิชื่อดังเจ้าอาวาสวัดชะเมา
ไปช่วยเจรจาโดยได้เทศนาหลักธรรมคำสอนกล่อมกล่าวจิตใจ
ให้รู้จักดีชั่วและบาปบุญคุณโทษ
คนร้ายใจอ่อนยอมวางมีดและคืนอิสรภาพให้เหยื่อสาว
ตำรวจจึงกรูเข้าไปควบคุมตัวคนร้ายแล้วนำส่งโรงพัก
ระหว่างนั้นไทยมุงต่างฮือเข้าไป

ตำรวจต้องรีบห้ามชุลมุน
ในที่สุดพันตำรวจโทคมสรรก็เฉลยกับชาวบ้านว่า
แท้จริงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นแค่การจำลองสถานการณ์
เพื่อซ้อมแผนเผชิญเหตุเท่านั้น
งานนี้ต้องยกนิ้วให้ตำรวจทุกนายเลยนะครับ
ปีบทแตกซะจนอยากมอบโล่ให้

ตำรวจที่รับบทคนร้ายอาจโดนสหบาทา
ได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มไปแล้วครับ